หันคุณผู้ชมแล้วก็ไปเฉียวชนกับรถเบนท์

ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

เฮ้ยมันแรงมากเสียงมันดังคลึกคลักขนาดนี้ค่ะ

ใช่มันใหญ่ มาก นี่คือรถเอียง กระเท่เล่ใช่ไหมเนี่ย
คือจะบอกว่ารถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้
เขาเปลี่ยนเลนกระทันหันไปเฉียวชนรถเบนท์
จนไปพุ่งชนเกาะกลางถนนค่ะ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์อุ๊ยตายแล้วเสียงดังขนาดนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้
บนถนนสายสามศูนย์สี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะคะ
คุณผู้หญิงที่เธอขับรถเบนท์เนี่ย
เล่าบอกว่าเดินทางมาจากโคราช
เยี่ยมญาติที่สะแก้ว
แล้วจะเดินทางต่อไปที่ฉะเชิงเศร้า
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยค่ะ
ขับเข้ามาเบียดแล้วก็เฉียวชนรถของเธอ
เธอก็เลยตัดสินใจหักหลบ
แล้วก็รถเสียหลักขึ้นไปเกาะกลาง
แต่เคราะห์ดีมากคุณค่ะปะโถนี่คือนี่น่ะเออ
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันดังกล่าวเนี่ย
ขับหนีค่ะไม่สนใจไม่แยแสที่จะลงมาดูแม้แต่น้อยนะคะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปต้องใช้คำว่าว่อนโลกโซเชียลนะคะ
ทางเจ้าของรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยก็เห็นคลิปแล้ว
ตัดสินใจค่ะเดินทาง ให้ให้ ให้คนขับเนี่ย
ก็คือนายนพดลอายุสี่สิบแปดเนี่ยมาพบกับตำรวจนะคะ
ที่โรงพักกบินบุรีนายนพดลคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ยอมรับบอกว่าตอนนั้นหากรถหลบหลุมกลางถนน
ไม่เห็นว่าเฉียวชนเพราะไม่รู้สึกถึงแรงกระแทก
แต่เห็นว่ารถเบนท์ขับขึ้นไปบนเกาะกลางนึกว่ารถเบนท์เสียหลักเอง
จากนั้นนายนพดลสิ่งที่ทำคือขอโทษ
ขอโทษเจ้าของรถเบนท์แล้วก็ให้ประกันภัยรับผิดชอบ
ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะคะอ่า

แต่มันอยู่ห่างเลยไงตอนชนนะคะ
ถึงบอกว่าเวลาเจอรถใหญ่อย่าขับใกล้กัน